ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่เอกของ เรานะครับครับ

และกรรมการ นรงค์รวมจิตครับมีความเห็นเหมือนกันครับ

โหพลิกกันฝุ่นตลบเลยในเวทียังเถียงกันไม่จบนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่พลาดไม่ได้นะครับ

ไปดูลีลาของนักชกลูกครึ่งไทยฟินแลนด์บนเวทีครับ

อายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์

ชนะ สามสิบเจ็ด แพ้ สิบ ครั้ง

บิ๊กเอ็มยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดสุราธานี

ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ นักรบดำ

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ครับ
โอ้โหชื่อน่าสนใจทั้งคู่เลยอะพี่ชัย

เดี๋ยวดูว่าจะขมขมคืนหรือว่ายังไง ครับ

ผู้ทำ หน้าที่บน เวทีครับอาจารย์ ส่วนน้ำเงินนี่ครับ
กาลีชิตครับ อ่าส่วนน้ำเงินนี่ก็พันเปอร์เซ็นต์อ้าวเดี๋ยวดูชกไปชกมา
จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ติดตามยกแรกครับ ชื่อน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
ฝรั่งขมคงทันทีแดงเคยแพ้เพชรพันล้านมาแล้วครับ
น้ำเงินพันเปอร์เซ็นต์แม่แดงมันไม่ค่อยชอบอะไรพันหรือเปล่า
เจอกับพันเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับวันนี้บิ๊กเอ็มยิมมุมน้ำเงินหนึ่งร้อยสองปอนด์
รักทั้งคู่เลยนะครับแล้วดูทรงมวยในอนาคตนี่ยอดมวยทั้งคู่เลย
นี่คืออนาคตยอดมวยเด็กรุ่นใหม่ในสายงานวันทรงชัย

วันนี้ยอดมวยไทยรัฐครับนำมวยแบบนี้นะ รุ่นใหม่นะแต่ว่า มีระดับนะสุดยอดเลยนะ
นำออกทีวีให้กับแฟนทางบ้านได้ดูกัน
เห็นหน้าฝรั่งมันเป็นมวยนะพี่ป่าไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะชกมาสามสี่สิบครั้งแล้วนะ
ต่อยรายการเงินล้านวันทรงชัยตลอดนะดุดันเลยห้ายกไม่มียุบปลอดใจปลายแรงนะว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วชกกับใครต้องลงทุนตลอดครับฝ่ายแดงเนี่ย
ฝรั่งขม ชื่อน่ารักเลยน้ำเงินกับพันเปอร์เซ็นต์
มันจะขมทั้งร้อยทั้งพันหรือเปล่าผู้ชี้ขาดบนเวทีนี้ไซส์ได้เลย
เห็นขาวๆแต่เราใจนะชกโอ้แต่ละครั้งนี่ไอ้เจ้าฝรั่งขมนี่
บูใช้ได้เลยครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับสุวิทย์กาลีชิต
ให้คะแนนมีนรงรวมจิตภัยทูลกบกลางแล้วก็ธนดลอยู่
ฝีมือมวยอาวุธมวยนี่น้ำเงินดูได้เปรียบนะ อืม
อยู่ด้วยปะทะเสียดสีแล้วจะยุบหรือเปล่ายืนระยะมั่นคงหรือไม่ล่ะครับ
คุณผู้ชม อนาคตนี่ตัวใหญ่เลยนะแดงฝรั่งขมเนี่ย ไม่สนอยู่แล้วอะ
ชนในอย่างเดียวประเภทพวกเกาะติดคิดตังค์อะ เนี่ยใช้พละกำลังเล
เหลือเฟือด้วยตีเหน็บโกงแทง มวยที่ต่อยฝรั่งขม
ซ้อมมาไม่เต็มร้อยในเนื้อนมไข่ขาดนี่เสร็จทันที
อ้วกแตก ก็ไล่ตีตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสุดท้าย
เปิดเกมเดินตลอดนี่เป็นยกแรกนะครับรับแข้งซ้าย
เพียงคำไม่ว่าที่ค่ายอย่ายุบโต้คืน ต้องเดินตลอดนะครับ
นี่เหลี่ยมไม่สนนะ พลิกหักนิดเดียวหงาย
เก๋งเลยหงายท้องเลยนะครับฝรั่งโขงเจอแข้งซ้าย
ไม่เจ้าพันเปอร์เซ็นต์เจ้า โอ้ค่าย
ยี่ห้อของพวกพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เนี่ยออกเรื่อยเนี่ยลักษณะฝีมือจัดจ้านเลย
ตีนซ้ายอีกแล้วเนี่ยโอ้โหแม่นเลยตีนซ้าย

ออกเป็นไข่หวานเล็กเมื่อสักครู่เลยนะออกแล้วเนียนเลย
ตีนออกเนียนมันไม่ค่อยมีเสียงนะพี่ปาก
เต็มชายโครงแข้งแข้งชายโครงแข้งชายโครงตลอด
ถ้าโดนแบบนี้ถ้าไม่บังเลย

เปิดไปนิดนึงต้องระวังหน้า หงายเจอศอก

เหลี่ยมพลิกหักนิดเดียวเสียหายเลย
เด้งตีมาเจอเหลี่ยมเลย

กลืนไม่ลงอะติด คอโอ้ฮุกขวา กลืนไม่ลงติดคอ
ตามด้วยซ้ายเดินลงทุน ตีได้หรือเปล่าหมดยก อาวุธร้ายกาจมากครับน้ำเงินหมดยก
ที่หนึ่ง มวยคู่ที่ห้าแล้วครับผ่านมายกแรกครับโอ้โหนี่ทางด้านพันเปอร์เซ็นต์นี่มาพันเปอร์เซ็นต์จริงๆครับ นี่ ความแข็งแกร่งครับหักฝรั่งขมเกินพันไหม ไม่เกินนะ
ลงไปนอนหงายท้องครับ สับศอกเข้าไป ฝรั่งผมว่าโดนไปอีกแล้วครับ โดนพลิกเหลี่ยม ครับ ศอกนี้ครับ
ลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับ ลูกครึ่งไทยฟินแลนด์นะครับฝรั่งขมครับแหมเจอศอกเข้าไปถึงกับพังงะเลยนะครับศอกนี่ถือว่าเป็นแม่ไม้มวยไทยที่ฝรั่งกลัวที่สุดนะพี่ชัยนะอ่าเอา
ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

ฝรั่งขม รูปร่างนี่น่ารักมากเลย
นะครับขณะที่เหลี่ยมนี่เหลือกินเหลือใช้เลย

จะต้านวงในของแดงอยู่หรือเปล่า
ตีได้หรือเปล่า

แต่มวยเด็กในเรื่องหมดแรงไม่หมดอยู่แล้ว
ซ้อมดีมวยไม่ค่อยมีมายาด้วยนี่มวยเล็ก
เป็นยังไงล่ะ อ้าว แข้งซ้าย อืม ขวาง หน้าดันจมูกไว้อะดิ

เหลี่ยมตัวในฝ่ายน้ำเงินเห็นไหมน่ารัก พันเปอร์เซ็นต์
ติดตัวมาหน้าอกติดปุ๊บยกขามาบังเหลี่ยมเลย

ลูกครึ่งนะ รายนี้
ลูกครึ่งไม่พอลูกตื้อด้วยดิ

นี่

กางขาแบบนี้นี่แดงตีไม่ได้

นี่มีมีสะดุ้งเล็กน้อย

ต้องล็อกแบบนี้ไงมันถึงจะเข้า

เบียดปั้มในอย่างเดียวตีอย่างเดียว

ดูแล้วก็มันชอบมันติดตามมันเร้าใจนะ เออ ต้องแทงซ้ายอย่างเดียวอะ

หน้าตาดีด้วยนะ ผมเดินเบียดปั้ม ใน เกาะตี ลูกครึ่งลูกครึ่ง อ่าลูกครึ่งฟินแลนด์นี่ไอ้เจ้าฝรั่งผม หน้าตาดีน่ารัก ไม่น่า เชื่อนะ มวยฝรั่งมาบู๊แบบนี้นะ นะ

มาเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้เลย
ต้องให้อีกเท่าตัวนึงซ้อมการบำรุงต่างๆ

มาดอ ลูกนี้แหละครับที่ฝรั่งยังไม่ทันไทยอะ
ลูกเนี่ยลูดลงไปเฉยเลยไม่ให้เข้าใกล้เนี่ย
ซ้ายยาวอย่างเดียว ซ้ายยาวพยายามไล่แขนไว้
นี่ ลูกครึ่งไทยนะครับ

ไทยฟินแลนด์เมืองเดียวกับซานตาคลอสเลยอะ อ่า

จะเอาขวาขึ้นบนมันขึ้นไม่ได้ไง เห็นไหมมัน

มันโดนแต่มันไม่ยุบนะเห็นไหมแล้วลงทุนตลอด
แต่เทพธรรมะมาติวเข้มเลยพูดภาษาเดียวกันไม่เป็นไรภาษาไทย
มวยคู่ที่ห้าเราแล้วผ่านไปสองยกโอ้โห
พันเปอร์เซ็นต์นี่สับศอกซ้ายเข้าไป
ฝรั่งขมโดนแล้วผงะเลยครับ
ฝรั่งขมจะเข้าปั้มตีเข้าไปโดนหักเหลี่ยม
รูปร่างดีนะ นักมวยลูกครึ่ง
แต่ความแข็งแกร่งยังไม่เท่าไหร่ครับ ครับ ครับ
ทางด้านพันเปอร์เซ็นต์นี่มีทุกอย่างเลยครับ
มีทั้งศอกมีทั้งหมัดแล้วก็เหลี่ยมดีเหลือเกิน
ความหอมหวานอยู่ที่พันเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ
แต่ดูครับหัวจิตหัวใจแดงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่ชัยนะ
เอาอย่าลืมนะครับยี่สิบสี่กันยาครบรอบหนึ่งปี
ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดนัดใหญ่เลยนะครับ
คุณจูเนียร์คุณนิกจัดหนักจัดเต็มให้
คืนกำไรสู่แฟนมวยแน่นอนครับ
เหลือทรงเดียวเลยครับฝรั่งขม
คงทันดีนะครับต้องในล้วนเลยนะครับ
ก่อนในมันต้องมีอาวุธยาวหน่อย

เตะซ้ายเสร็จ
รัดในมีเหลี่ยมบิดเหลี่ยมหักเหลี่ยมกระตุก

ทุกลูกนะ เออออกเจ้าเล่ห์เลยเนี่ยบิดนิดเดียวแล้วตีนซ้ายมาเลย
ต้องมีลูกหนักมีหมัดมาช่วย

พอขวามันเลื้อยขึ้นบนไม่ได้มันยังตีไม่ได้
เป็นเด็กที่มีความพยายามนะครับ

อ้าวเสียหลัก เอาเดิน
ซ้ายหลุดนี่เจอซ้ายสวนคืน
เจอซ้ายสั่งสอนเลยครับเตะหลุดเนี่ย

ประเภทพวกปอดใจอยู่แล้วไม่มียุบไม่มีหมดอยู่แล้ว
มันต้องมีขวานำมีถีบนำมีอะไรหน่อย
พอเดินเข้าไปทื่อๆนี่โดนตีนซ้ายวางเลย
เวลากระตุกขวามาแทงนี่เฮเลยนะ

เสียจังหวะเลยเอาคืนทันควันเลยลูกนี้สวยงามมาก
เดินทีมสั่งเดิน
ล็อกล็อกรัดล็อกตรงกับพลิกเหลี่ยมหักลงไป เอาเอา
ยุ่งแล้วชักยุ่งแล้วยุ่ง

แทงซ้ายเข้าแทงซ้าย
เดินตลอดครับฝรั่งคม
หมดหรือเปล่าปากเขียวเป็นไก่ต้มหรือไม่
พันเปอร์เซ็นต์
ถ้าเปอร์เซ็นต์หมดนี่ถึงตายเลยนะ

เหลือร้อยก่อน เหลือร้อยร้อยไปก่อน

พลิกเหลี่ยมมาไล่แขนมาพลิกเหลี่ยมมา

ใกล้หมดยก ลงทุนหมัดขวาหมัดขวาเจอหมัด

ล้มลูกนี้ทำมาสวยแล้ว

นี่เองถึงจะเอาพันเปอร์เซ็นต์อยู่

ตีไม่ตีตีไม่ตีตีไม่ตี

ครับมวยคู่ที่ห้าเราผ่านไปแล้วสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ทางด้านฝรั่งผมก็เร่งเครื่องครับ เดินเข้าหาครับโดนทางด้านพันเปอร์เซ็นต์นี่ปั้ม
ฝรั่งขมนี่ต่อยหมัดโอ้โห ซ้ายขวาเข้าเต็มๆเลย ครับ
แต่โดนหักเหลี่ยมครับล้มไปอยู่ข้างล่างครับ
ฝรั่งขมเลยลูกครึ่งจิตใจนี่สู้จริงๆครับ
อนาคตไกลทั้งคู่นะครับ ตามต่อครับขึ้นยกที่สี่นะครับ
ยกที่สี่นะครับ ต้องใช้สถานการณ์หรือว่าทรงมวยรูปแบบเดิมเป๊ะเลยนะครับ
ฝรั่งขม แดงนะครับต้องติดในอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าติดในเวลาประกบในตีแล้วแม่มันดูเห็นแล้วมันเข้าตากว่า
พออยู่ข้างนอกนี่มันโดนตีนซ้ายน้ำเงินแล้ว
ไปยากติดในแบบนี้สู้กันด้วยวงในเลย
น้ำเงินยุบไม่ยุบอย่างเดียวเลยตอนนี้อย่าไปถามถึงแดง

อย่างนี้นี่ฝ่ายแดงนี่นะ นี่ถ้าเป็นพนักงานนะหรือว่าเท่าแก่ต้องต้องขึ้น
เป็นคนที่ขยันมากขยันจริงฝรั่งผม
ตื่นตีห้านอนห้าทุ่มเนี่ยแบบเนี้ย เออตื่น ตีห้า นอนห้าขยันมาก เงินเดือนนี่ขึ้น
กู๊ดเลย เห็นผลงานแล้วนะ ต้องให้เลย เดินตลอดลงทุนตลอดนะครับ เดี๋ยวให้โบนัสเลยแบบนี้ ใช่
นอกไม่สนชนในอย่างเดียวตีอย่างเดียวเลย

พันเปอร์เซ็นต์ ถ้ายุบนี่ยุบเป็นพัน
บอกแล้วตอนนี้เหลือร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนอย่าเพิ่งเป็นพันเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ถึงพยายาม พยายามดึงเหลี่ยม พยายามแม่มันออกอาวุธน่ารักด้วยดิฝรั่งโขกเออ
งซ้ายเข้าเลยนั่นไง
ธรรมชาติปกตินี่จะหามวยฝรั่งมวยเข่าแบบนี้หายาก

โก่งแทงโก่งตี
ธรรมชาติโครงสร้างนี่กระดูกใหญ่แข็งแรงด้วย

มีการเสริมอาวุธขึ้นมาอีกหน่อยนะ จังหวะ มีหมัดมาเห็นไหมหน้าแง เออ โอ้โห ชุดนี้แอนให้ตีแล้วแอนให้ตีแล้วพันเปอร์เซ็นต์แทงซ้าย
ไปอีก บิดแทงซ้ายบิดซ้ายมาแทงขวาบิดขวามาแทงซ้าย
แรงเหลือเกินนะ เออมันกระตุกมาทิ้งโลไปไหนไป มันเร่งตีได้ตลอดเลย
หน้าหงายสามที
ตาละหมัดเห็นไหมหน้าแงนหน้าหงายหน้าสะบัดไปเลยนะครับ
แถมเข้าในมีตีอีกนี่คือฝรั่งขม
นี่ลูกครึ่งติดคอดิแบบเนี้ย

แม่มันดื้อจริง ๆ แล้วจบด้วยเหลี่ยมเหลี่ยมสวยๆด้วย
ได้ตามเสียงเชียร์เลยนะ ไอ้เจ้าฝรั่ง เออ
ฟังไทยออกอะ ฟังไทยออกนี่ลูกครึ่ง
ฟินแลนด์ซันตาคลอส มาเอง ตีได้ตลอดตีได้ตลอ
แทงเข้าด้วยตีแล้วตีเหน็บเลย

ถึงตัวตลอดนี่มันไม่ทันได้ออกแข้งแล้วยกสี่

อยู่นอกไม่ดีครับต้องชนในเข้าไป
เบียดถีบนำ แทง

เปอร์เซ็นต์ บิ๊กเอ็มยิม

แม่มันความขยันต้องยกให้เลย
โอ้โหฝรั่งขม

สี่สนุกเลยครับ
ขมแล้วครับโดนฝรั่งขมเข้าไป ไม่มีใครชอบแน่นอนครับ
หมัดแบบนี้ตามต่อยก
สุดท้ายครับเต็มอิ่มเลยนะครับวันนี้ศึกยอดมวยไทยรัฐ
แบบนี้ถ้าแดงไม่เดินนี่ น้ำเงินชอบเหมือนกันนะครับ
ใช้จังหวะวางตีนซ้ายยาวๆแต่มันคิดได้มันทำไม่ได้ไง
เพราะฝรั่งผมมาเนี่ยมันติดตัวตลอด
ฝรั่งเดี๋ยวนี้มันฉลาดพัฒนาแล้วพี่ปะ
รู้หมดแล้ว นี่ หลังจากที่เดินมาโดยตลอดนะ บางครั้งก็ต้องมีผ่อนบ้างนะ
ถ้าโดนมาถึงตัว ทำท่าผ่อนนะมองอาวุธคู่ต่อสู้บ้างนะ ถ้ามาก็ถึงตัว
ไม่ให้น้ำเงินพันเปอร์เซ็นต์หายใจเลย
ทางด้านทีมงานบอกให้มันเดินบ้างสิเราเดินมาตลอด
พันเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่เดินนะยังรอคอยดักคอยแทง
แทงไปเรื่อยดักไปเรื่อยแทงไปเรื่อยตีไปเรื่อย
ถ้าภาพไปเดินแฟนมันก็บอกอย่างนี้สบายสิ
หวังออกตีนซ้ายได้อีกนะเนี่ยขยับขยับ
มันยืนห่างยืนห่างนี่นั่นแหละยืนห่างนี่

หมดความน่ารักไปเลยแบบนี้
เอาเหลือบมองพี่เลี้ยงอีกหน่อยฝรั่งผมเอายังไงดี
ยูโกสายวา ขยับขยับ ขยับ
บรรยากาศก็ มายกนี้ก็จะเงียบเหงาไปนิดนึงนะภายใน เวที เออ
ฝรั่งผมบอกจบยกมันมีกู๊ดลักกับกู๊ดบายมีอยู่สองคำ
มันจะออกคำไหนเท่านั้นกู๊ดลักกับกู๊ดบาย
ทีมงานบอกเราเดินมาเยอะแล้วให้เขาเดินบ้าง อ่า
น้ำเงินก็ไม่เดินอะ ไม่เดินไม่ได้
นี่ไงดูดิก็นี่ไงไม่เดินนี่ไง นี่ไงขยับรอเลย

ซุปเปอร์เกียรตินครชนแพ้ทีเคโอเริงสิทธิวัฒน์ยก
ใจเด็ดศักดิ์หอมสินชนะคะแนนตักศิลาชห้าพยักษ์
ไข่หวานเล็กต่อหลักสองพลิกในยกสุดท้ายชนะคะแนนอินทราชัยชห้าพยัคฆ์
นี่เป็นคู่ที่ห้านะครับชูมือแล้วลากันเลยนะครับ
ฝรั่งของคงทันดีแดงพันเปอร์เซ็นต์บิ๊กเอ็มยิมน้ำเงิน

เขาเดินมาตลอดนะนะฝ่ายแดงฝรั่งขม

เขามีกรรมการนะพวกเราไม่เป็นคนตัดสินนะ
กับกู๊ดบายจะออกกู๊ดไหน กองเชียร์ที่มุมยังเชียร์กันน่าดูนะ
เจอกันใหม่วันเสาร์หน้า กับ ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ เสาร์หน้าเชอรี่นะกับ เสาร์หน้านี่เข้มข้นเลยนะ
รุ่งเพชรสำเร็จนะ แล้วก็มีฉลามศึกกับขุนหาร มีฟ้าบุญมีกับก้าวเด้งยอดวิชา
กับกิจชัย นี่เป็นคู่มวยในวันเสาร์หน้ากับยอดมวยไทยรัฐโดยดรทรง
ชัยรัตนสุวรรณนะครับ รวมคะแนนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวชูมือเลยชูมือ
กันเลยครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์ที่สิบกันยายน
ไพฑูรย์กบกลางต่อด้วย

โดนอยู่เบิกชูมือให้แดงเลย
ฝรั่งขมคงทันดีชนะคะแนนพันเปอร์
บิ๊กเอ็มยิมไปแบบสนุกเลยครับศึกยอด มวยไทยรัฐ ฮะ
ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
พี่ป่าหินกองผมอธิวัฒน์เวชประเสริฐสุข
ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้รวมถึงเอกชุมพรนะครับแล้วก็ทีมถ่ายทอดสดจากไทยรัฐทีวี
ลาไปก่อนนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า สวัสดีครับ